ทุกผู้ชมครับตามเรื่องนี้กันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เรื่องของหมู่เป่านะฮะหมู่เป่าเราสามคน
สองใบของหมู่เปล่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยวันงานแต่ง
นอกจากทางเสียงใช่ไหมที่เราได้สัมภาษณ์กันมาครั้งหนึ่งคนละครั้งนะฮะ
สำหรับทางไทยรัฐทีวีที่ได้คุยกับหมู่เป่าแล้วก็เจ้าสาวของหมู่เป่า

แต่เราเห็นโพสต์โพสต์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ว่ากันว่าเป็นโพสต์ของเจ้าสาวของหมู่เป่า ค่ะ
แต่เราก็พยายามติดต่อเธอเพื่อถามว่าเออตกลงใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริง
ใช่อะไรในโลกออนไลน์เราต้องตรวจสอบเนาะ
จริงไม่จริงยังไงคุณโพสต์เองจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ถ้าคุณโบนะได้เห็นโพสต์นี้ที่เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรแล้วคิดว่าไม่ใช่เนี่ย
แจ้งมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้นะครับ นะคะ
เพราะว่าโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าคุณโบจะฟ้อง
จะฟ้องฝั่งเมียหลวงฝั่งคุณจอยนะครับ
นี่ฮะข้อความที่เขาโพสต์เนี่ยบอกว่าฟ้องมาก็ฟ้องกลับค่ะ
ข้อหาบุกรุกดูหมินซึ่งหน้า ประจานทำให้อับอายเสียชื่อ นะฮะ
ปรึกษาทนายแล้วสองข้อหาเรียกร้องค่าเสียหายได้สองล้านบาท
จะสู้ไม่มีความผิดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
โดยอ้างว่าฝ่ายชายเนี่ยไปทำให้เธอเนี่ยตั้งท้องนะฮะปรึกษาทนายแล้วนะครับ
ควรว่าเออแล้วอย่างนี้ มันฟ้องได้เหรอแล้วมีสิทธิ์อะไรไปแต่งงานกับสามีคนอื่นซึ่งเขามีทะเบียนสมรสนะฮะยังไง
ซะ ฝ่ายคุณโบก็คงผิดเต็มประตูหรือเปล่า ฝ่ายทางเมียหลวงเขามีทะเบียนสมรสถูกต้องนี่นะครับแต่
ของคุณโบก็อย่างที่บอก ยังไม่มีการ ตอบรับหรือปฏิเสธออกมาว่าตกลงโพสต์นี้
ใช่ของเธอจริงหรือไม่จะฟ้องหรือไม่ฟ้องแบบไหนอะไรยังไง
เปล่าก็ยังติดต่อไม่ได้รู้แต่ว่ายื่นใบลาเพิ่ม
ยังไม่ได้ไปทำงานที่แฟลต์ตำรวจก็ไม่มีใครเจอนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาส่วนคุณจอยภรรยาหลวงนะฮะท่านผู้ชมครับ หลังจากที่มีโพสต์โพสต์นี้ของคุณโบนะฮะ
บอกว่าฝ่ายชายทำหนูท้องเขาสารภาพแล้วเขาขอรับผิดชอบทุกอย่าง
คุณจอยภรรยาหลวงเนี่ยเราไปเห็นเฟซบุ๊กเหมือนกันเธอก็โพสต์เหมือนกันนี่ฮะ
ยาวพอสมควรนะฮะ เหมือนกับลักษณะโต้กลับ อืม
บอกว่าหากเจ้าสาวโบจะฟ้องกลับเรียกเงินสองล้านบาทก็ยินดีจะสู้คดี
เพราะมีทนายคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะฮะพร้อมกับตอบกลับไปประมาณว่า
จะเอาสองล้านก็ฟ้องไปแต่ให้จ่ายสามแสนมาก่อนก็แล้วกัน
เธอจะฟ้องแพ่งสามแสนใช่ไหมเรื่องที่มาแต่งงานกับสามีเธอเนี่ยนะฮะ
ทั้งทั้งที่เธอยังมีทะเบียนสมรสอยู่นะครับบอกว่าได้ยื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเจ้าสาวโบไปแล้ว
และจะไม่เจรจายอมความอะไรทั้งสิ้น ขอรับเป็นค่าเสียหายที่เป็นเงินสด
จำนวนสามแสนบาทเท่านั้นนี่นะฮะจากฝั่งของภรรยาหลวง
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ที่ก็ไปตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก
วันนี้ไปหาคุณจอยเลยครับที่ชัยนาธนะฮะบ้านอยู่ชัยนาธนะครับ
อ่าก็ไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณจอยยืนยันนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยไม่ขอออกความเห็นอะไรเพิ่มเติมนะแต่หากฝั่งของเจ้าสาวโบ
จะฟ้องขึ้นมาจริงก็ไม่ได้กังวลอะไร ไม่ทราบแหล่งที่มาก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาพูดจริงไหม
ถ้าก็คือเรายังพูดไม่ได้ว่าเจ้าตัวเขาพูดจริงไหม
ก็เลยยังตอบอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าเจ้าตัวเขาพูดคิดว่าจะฟ้องจริงจริง
สมมุตินะถ้าเขาพูดจริงก็คือเขาก็ต้องดำเนินการจ่ายค่าทดแทนของเราก่อน
เรื่องของเปากับเอ่อได้ติดต่ออะไรกันคือบ้างหรือยังตอนนี้ ติดต่อกันบ้างไหม
ก็คือทางคุณพ่อพี่เป่าติดต่อแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้
เราก็เลยยังหาบทสรุปว่าจะเอายังไงต่อไปไม่ได้
อืมก็คือต้องรอแกอย่างเดียว ใช่ใช่ก็จะต้องรอคุยว่าจะเอายังไงต่อไป
นี่ฮะคุณจอยก็ยืนยันนะครับว่ายังติดต่อหมู่เปล่าไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะนะฮะหมู่เปล่าเองเท่าที่เราได้คุยด้วยก็ยืนยันในครั้งนั้นนั่นแหละ
เหมือนที่ท่านได้ฟังกันนะฮะบอกขออยู่ตรงกลางผมผิดเองนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณจอยภรรยาของหมู่เปาเนี่ยตอนนี้ได้เริ่มกิจกรรมขึ้นมาอย่างหนึ่งนะ
แล้วก็บอกกับเราด้วยนี่ครับเป็นกิจกรรมสำหรับคนหัวอกเดียวกัน
บรรดาเมียเมียทั้งหลายที่มีความทุกข์ร้อนจากปัญหา
ปรึกษาเธอได้นะครับภายใต้ชื่อนะที่เธอติดแฮชแท็กเอาไว้นะครับ
โครงการเมียหลวงไม่ทิ้งกัน นี่ฮะเธอบอกว่าโอ้โห ค่ะ
พอโพสต์ไปนะฮะสำหรับโครงการเมียหลวงไม่ทิ้งกัน
ได้รับผลตอบกลับมาดีมากมีบรรดาทีมเมียหลวงเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ
ปรึกษานี่เยอะแยะไปหมด นี่เห็นไหมฮะ โครงการเมียหลวง ไม่ทิ้งกัน นี่ ค่ะ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมได้เจอคุณธัญญาด้วย นะเดี๋ยวได้เจอคุณธัญญาด้วยนะฮะ ค่ะ
คือเธอบอกว่าก็นี่แหละฮะปรึกษากันนะสำหรับคนที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน

น้องหลายคนมีปัญหาเรื่องนี้เข้ามาปรึกษาเยอะมาก
ก็เลยขึ้นแฮชแท็กนี้เลยค่ะว่าโครงการเมียหลวงไม่ทิ้งกัน
พร้อมรับฟังปัญหาของทุกคนค่ะก็คือเราเข้าใจหัวอกเมียหลวงเหมือนเหมือนกัน
เราก็เลยขึ้นแฮสแท็กนี้เพื่อที่จะช่วยผู้หญิงหลายคนที่เจอปัญหาแบบนี้ค่ะ
แนะนำได้แค่แบบเบื้องต้นเพราะของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน
เรื่องราวของแต่ละคนซับซ้อนถึงจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ปัญหารายละเอียดข้างในมันไม่เหมือนกัน
ก็พร้อมที่จะให้กำลังใจทุกคนค่ะแล้วก็อยู่เคียงข้างทุกคน
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันสะท้อนถึงปัญหาสังคมอย่างหนึ่งนะคะ
พอคุณจอยเนี่ยมีข่าวเรื่องนี้ใช่ไหม
แล้วคนก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองในลักษณะของเมียหลวงเมียน้อยค่อนข้างเยอะ
หมายความว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นในสังคมเยอะมากเรื่องของเมียหลวงเมียน้อยมันไม่ควรจะมีคำว่าเมียหลวงเมียน้อย
มันควรจะเป็นเมียเดียวไง อ่าถ้าในสังคมไทยกฎ
หมายไทย กฎหมายไทยนะ มันควรจะเป็นแบบนั้น
ตามหลักของสังคมไทยจารีตประเพณีของไทย แต่แสดงว่ามันเยอะ ใช่ค่ะ
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเยอะจริง แสดงว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นในสังคมจริง
เพราะจากที่เห็นคนไปแสดงความคิดเห็นไปคุยกับคุณจอยผ่านทางโลกโซเชียล
แปลว่ามันมีเยอะ อืม อ่าสมมุตินะ ถ้าที่เจ้าสาวโบเขาโพสต์เนี่ย
บุกเข้าไปในงานแต่งเขาเนี่ยเรียกค่าเสียหายสองล้านบาทด้วย ได้ไหม
จะฟ้องได้ไหม เราไปถามทนาย ทนายเกิดผลแก้วเกิด
ทนายความชื่อดังท่านหนึ่งนะครับคือทนายเกิดผลเนี่ยได้โพสต์มาก่อนนะ
อ่าโพสต์ลักษณะเหมือนกับบอกว่าจะขอเตือนสติฝ่ายเจ้าสาวโบอะ
ที่ขู่จะฟ้องกลับภรรยาหลวงคือจะฟ้องไม่ฟ้อง
อันนี้ต้องรอคุณโบเขาคอนเฟิร์มด้วยนะค่ะ
ว่าตกลงมันโพสต์จริงหรือว่าไม่จริงอย่างไรนะครับ
แต่ทนายเกิดผลบอกว่า คือน้องเนี่ย ไปเอาความมั่นใจผิดมาจากไหน
เพราะภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายที่ไปขัดขวางงานแต่งงานของน้อง
ที่ไปแต่งงานซ้อนแต่งงานกับสามีของเขาเนี่ย
มันถือว่าเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายนะ
เพราะถือว่าเป็นการป้องกันเกียรติยศศักดิ์ศรีของเมียหลวง
นายเกิดผลยืนยันนะครับว่าเจ้าสาวโบไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้องภรรยาหลวง
ที่บุกเข้าไปในงานแต่งงานนะครับ
ไม่ว่าจะเรื่องบุกรุกเรื่องดูหมินเรื่องประจาน
ทำให้อับอายเสียชื่อเสียงอะไรพวกนี้ฟ้องไม่ได้
เข้าไปโดยไม่มีเหตุอันสมควร นั่นแปลว่าถ้ามีเหตุอันสมควร
พิจารณาพิพากษาไว้หลายคดีว่าการที่เข้าไปติดตามหาลูกหาเมีย การที่เข้าไปติดตามผัวตัวเองกลับบ้าน
ย่อมไม่เป็นความผิดฐานบุกรุกเพราะเชื่อโดยสุจริตและมีข้อยกเว้นตามกฎหมายว่าเป็นเหตุอันสมควรที่จะเข้าไปได้
ดังนั้นการที่เมียหลวงเขาเข้าไปในบ้านตรงนั้น เพราะเห็นสามีกำลังแต่งงานกับผู้หญิงอื่น จึงเป็นเหตุอันสมควรที่จะบุกรุกหรือเข้าไปโดยได้รับข้อยกเว้นตามกฎหมาย
ว่าเป็นการทำให้เหยียด
เป็นการทำให้เหยียดหยามศรีหรือเกียรติภูมิของผู้ที่ถูกดูมิน

แต่ด้วยความเคารพนะครับในวันนั้นผมดูคลิปเหมือนกัน
ก็ไม่ปรากฏว่าเขาไปต่อว่าหรือตำหนิหรือประจานหรือด่าทอ
คุณเจ้าสาวในพิธีแต่งงานวันนั้นนะครับ

คือคนถามกันเยอะว่าเขาจะฟ้องกลับได้ไหมอะไรยังไงเนี่ย

ทีนี้ค่ะทีมเมียหลวงมาทางนี้ค่ะ
แฮชแท็กทีมเมียหลวงนี่เยอะมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ
ด้วยกันตั้งแต่อายุสิบสองสิบสามสนิทกันสนิทกัน

จริงค่ะแล้วก็เนี่ยล่าสุดก็คุยกับคุณจอยนี่แหละ
คุยว่ายังไงเดี๋ยวลองไปฟังดูนะคะ
ตอนนี้คือดังทั่วเมืองไทยเลยนะ คุณจอยขอถาม
นิดนึงตอนตอนแรกเลยที่เรา
ที่เรารู้ว่ามันมีงานแต่งงานที่เกิดขึ้น

ตอนแรกก็ไม่ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อก็เลย
ไปดูด้วยตาตัวเองว่าจริงไหมไม่อยากให้เป็น
ค่ะ แล้ว

ไหม ตกใจเหมือนกันนะช็อกแบบไม่รู้จะเอายังไงต่อ แต่มันเนาะ มันเป็นเหมือนในในคลิปเลยค่ะคือแบบต้องตั้งสติอะตั้งสติมากแล้ว
ก็แบบพยายามแสดงตัวว่าเรา

ยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
นี่นะคะแขกรับเชิญคนแรก
ในช่องยูทูปของคุณธัญญาก็คือคุณจอยนี่แหละ

ใช่ค่ะคุณธัญญาก็เลยบอกว่า
เบื้องต้นคือให้กำลังใจคุณจอยก่อนเลย
แล้วบอกเลยว่าโอ้โหคุณจอยมีสตินะ
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะเผลอเดินไปตบแล้วนะ

ถูกด้วยความแบบโมโหมันเป็นไปได้หมดไง
อารมณ์คนใช่ไหมแต่คุณจอยคือมีสติมาก
คุณจอยก็เลยตอบกลับไปว่าที่เห็นว่าเข้มแข็งเนี่ยนะ
ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะแต่สิ่งที่นึกถึงก็คือนึกถึงหน้า

คะทะเบียนสมรสค่ะ แต่พูดถึง

ที่มีสติเพราะว่าเอาตรงๆเนาะไม่มีสตังค์ค่ะ เพราะว่า ต้องมีสติให้มากเพราะ
ไม่มีสตางค์ถ้าเราไปแบบยังนึกอยู่ว่าถ้าเราไปทำลายข้าวของเขาอะเราไม่มีตังค์จ่ายให้เขานะ แต่ว่า
ตอนนั้นมันมีความรู้สึกไหมว่าแบบ
ไม่ไหวแล้วขอสักทีอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ต้องแบบเข้าไปตบตีเข้าไปทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย

คุณจอยก็ยืนยันว่าจะขอเป็นเงินสดเท่านั้น

คุณธัญญาก็บอกว่าก็ช่วงนี้ก็คงจะโกรธแหละด้วยอารมณ์นะคะ
แต่เวลาผ่านไปทุกอย่างก็จะค่อยดีขึ้นค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขามาขอโทษอยากมาขอเจอขอโทษแบบเห็นหน้ากันอะ ได้ไหมเราเราจะอภัยให้เขาได้ไหม รับคำขอโทษเป็นเงินสดเนาะบอกแล้ว ยังยืนยัน
คำเดิม ยืนยันคำเดิมแล้วคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น แล้วสรุปแค่สามแสนเหรอ?
ไม่เอามากกว่านั้นเหรอ ไม่ค่ะแค่นั้นพอตามสมควรพอ อืม ไม่เคยให้อภัยด้วย พอเวลามันผ่านไปอะเดี๋ยว
ใจมันก็จะ ค่อยๆเบาบางลงแล้วเดี๋ยวมันจะให้อภัยได้เองแต่ว่าณตอนนี้ยาก ตอนนี้เรื่องเพิ่งเกิดไม่กี่วันเนาะหนูก็แบบ ยังยัง อืม ใช่ค่ะแต่ถือว่าเก่งมากนะมีสติมาก
คือก็ถือว่าคุณธัญญาเนี่ยได้ถามแทนหลายคนที่ถามเข้ามาเยอะด้วยว่า
พูดตรงนะคือหลายคนเนี่ยส่งข้อความเข้ามาทุกวันทั้ง
ทางไลน์ของเราแล้วก็เพจไทยรัฐนิวโชว์ว่า ค่ะ
คุณจอยฟ้องน้อยไปหรือเปล่าทำไมฟ้องแค่สามแสน

บอกคุณจอยน่าจะฟ้องแบบเป็นหลักล้านอะไรแบบนี้
คุณธัญญาก็ถามเนี่ยใช่ไหมคุณจอยบอกเอาแค่นี้แหละ
ฟ้องแค่ตามสมควร นี่ ครับ อืม นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะ
บุคคลสำคัญในข่าวนี้นะคะคุณแม่สามี
คุณแม่สามีได้รับคำชื่นชมเยอะนะคะ
คุณธัญญาก็บอกว่าก็เป็นหนึ่งในดวงใจของคุณธัญญาเหมือนกัน
ถือเป็นไอดอลเลยคุณแม่สามีสำหรับกรณีนี้นะคะ
คุณธัญญาบอกว่าอินกับเรื่องนี้มาก
แล้วก็ตั้งใจที่จะทำช่องยูทูปในลักษณะของเมียหลวงยืนหนึ่ง

แล้วพอเห็นข่าวนี้ก็ยิ่งโอ้โหอินสุดเลยตัดสินใจ
ทำช่องนี้ขึ้นมาเลยนะคะ คุณธัญญาบอกว่าเดี๋ยววันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
นัดเจอคุณจอยที่กรุงเทพ เดี๋ยวจะมีการสดเปิดใจพร้อมกันเลย อ๋อเหรอฮะ ครับ
แล้วคุณธัญญาก็เลยบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ยกให้เธอเป็นขวัญใจเมียหลวงนะคะ
จริงคิดจะทำนานแล้วนะแต่ก็แบบไม่ได้เลิกทำสักทีอะไรอย่างนี้
จนแบบเราได้คุยกับคุณจอยก็เลยเออมันก็ดีเหมือนกันเนาะก็ลองสัมภาษณ์ดู
จริงก็สงสารคุณจอยมากเลยนะเพราะว่าเขาก็รอคอยที่จะให้ ให้คุณสามีกลับมาแล้วมาคุยกันว่าจะยังไง
แล้วก็ตัวเขาเองก็พร้อมจะให้อภัยนะคะซึ่งเราก็รู้สึกได้ถึงความรักที่เขามีให้กับสามีนะคะ
คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวมันเป็นความผูกพันที่มันเกินความรักไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้กำลังใจเขาแล้วก็ให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้นะคะ
ก็อยากให้คุณผู้ชายทุกคนนะคะที่กำลังทำอะไรอยู่ก็อยากให้เห็นใจคนที่บ้านด้วยว่าต้องทุกข์ใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ลองนึกถึงวันที่วันที่จีบกันวันแรกวันที่แบบเออตกลงว่าจะแต่งงานกันสร้างครอบครัวด้วยกัน
คืออันนี้พี่ย่าจะไปเจอกับคุณจอยจริงเลยหรือเปล่าคะ?
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเจอกับเขาวันเสาร์
ตอนนี้เป็นขวัญใจเมียหลวงทั้งประเทศแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่าโอเคคือทุกคนอาจจะเห็นประสบการณ์ของเรา
ก็รู้สึกว่าเราอาจจะผ่านเรื่องราวมาเยอะเพราะฉะนั้นเราเราคงจะเข้มแข็งด้านนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกับคุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา ใช่ค่ะ
คือคุณธัญญาบอกว่าก็รู้สึกชื่นชมไปยังคุณแม่ของหมู่เปล่าด้วยนะ
แม่สามีของคุณจอยที่วันนั้นที่เข้าไปในงานแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างลูกชาย
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านติดตามเรื่องนี้มาเนี่ยท่านจะทราบว่ามีคลินิก
อันนี้คุณแม่วันที่เป็นคลิปที่เข้าไปนะฮะพระท่านก็ชื่นชม
มีคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งได้เสนอโปรแกรมให้กับคุณจอย
ภรรยาหลวงนะฮะของหมู่เป่านะครับ เพื่อที่จะเสริมความงามให้
วันนี้เราก็เลยไปคุยด้วยนะครับนี่ฮะเจ้าของคลินิกชดาลักษณ์นะครับ
ชื่อว่าคุณวานะครับได้ไปคุยกับคุณวานะครับ
คุณวาบอกว่าหลังจากได้เห็นข่าวเรื่องของคุณจอยนะครับ
ก็สะเทือนใจมาก ก็เลยโพสต์เอาไปนะครับ
โพสต์ไปหวังให้คนแชร์ไปให้ถึงคุณจอย
ตั้งใจที่จะเสริมความงามจะศัลยกรรมให้กับคุณจอยหลายอย่าง
คือจะทำให้หมดอะนะตาจมูกคางรูปร่างอะไรพวกนี้
จะเปลี่ยนให้ดีขึ้นให้สวยขึ้นนะครับ
ล่าสุดได้คุยกับคุณจอยแล้วนะครับคุยเบื้องต้นนะฮะ
คุณจอยก็สนใจที่จะเข้ามาทำนะครับโดยเฉพาะเรื่องของรูปร่าง
แต่คงต้องคุยกันอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

เพื่อความเหมาะสมและความปลอดภัยในการทำศัลยกรรม
ยืนยันว่าจะทำให้ฟรีทั้งหมดนะฮะท่านผู้ชมครับ

เดี๋ยวฟังทางคุณวาเจ้าของคลินิกชะดาลักษณ์ก็แล้วกัน
ขนาดคนเรามีแฟนนะแฟนหนีไปมีแฟนใหม่อย่างนี้
เรายังรู้สึกสะเทือนใจอันนี้ต้องเดินเข้างานแต่ง
อย่างนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกสลดหดหูอยู่เหมือนกันนะพี่
เรื่องศัยกรรมที่จะทำให้สวยภายในเดือนสองเดือนเนี่ย
มันทำได้ที่ใบหน้ามันเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอน
แต่ว่าเรื่องน้ำหนักตัวเรื่องสัดส่วนเรื่องเชฟบอดี้เนี่ยค่ะ
ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของตัวพี่เขากับแพทย์ด้วย
มีส่วนค่ะแต่ว่าดาราส่วนใหญ่ที่สวยก็เคยอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้
ดังนั้นความสวยไม่สามารถการันตีได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าที่สามีเบี่ยงเบน
ว่านอกใจ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าโดยรวมนะคะของ วันไม่ได้บอกเหมารวมทั้งหมดนะคะ
ว่าคิดว่าเรื่องนี้มีส่วนค่ะต่อให้สามีเขาจะสวยขึ้นแล้วสามีจะไม่ได้สนใจ
หรืออะไรก็ช่างแต่ว่าตัวพี่เขาเองจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรความมั่นใจมากขึ้น
แล้วก็โอกาสดีมาแน่นอนค่ะ
คือทางเจ้าของคลินิกมองว่าก็อยากจะทำให้ทางสามีเนี่ยเขาเห็นว่าเออ
ภรรยาเขาเองเนี่ยเขาก็สวยแล้วก็ดีอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ตัวเองสวยเพื่อที่จะไปมัดใจสามีหรือมัดใจผู้ชาย
ความสวยของผู้หญิงเนี่ยมันคือสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะ
เป็นกำลังใจให้ตัวเราเองไงไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะ
เป็นองค์ประกอบที่มันต้องเสริมกันใช่ไหม คือทำเพื่อตัวเองจริง
คือเหมือนที่คุณวาบอกคือถ้าคุณสวยอย่างเดียวแต่คุณไม่ได้ดูแลสามี
อันนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วที่สามีเขาอาจจะไม่ได้อยากอยู่ด้วย
ค่ะเรื่องของความรักสถาบันครอบครัวเนี่ยมันองค์ประกอบเยอะหลายอย่างอะ
คุณหมอที่เราคุยด้วยเนี่ยคุณหมอก็บอกนะฮะนายแพทย์ประพันธ์ทรัพย์สนองนะฮะ
ท่านเป็นแพทย์ประจำคลินิกเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องคุยกับความต้องการของคนไข้ก่อนนะ
ถ้าดูจากเบื้องต้นของคุณจอยเนี่ยที่แนะนำก็คือต้องทำตาให้เป็นตาสองชั้น
จมูกเนี่ยเดี๋ยวจะเสริมให้โด่งพุ่งขึ้นแล้วก็จะปรับรูปของใบหน้านะ
หากคุณจอยตกลงรับบริการทางคลินิกยืนยันว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะทำให้ฟรีนะครับ
เราก็ลองสอบถามว่าเออสมมุติถ้าทำให้ฟรีโอเคละทำให้ฟรีให้คุณจอย
ถ้าเป็นคนอื่นอะสมมุติถ้าคนอื่นมาทำแบบนี้หมดเลยเนี่ยแบบคุณจอยอย่างนี้ เท่าไหร่
นะฮะทางคลินิกบอกนะครับอย่างจมูกก็ราคาเริ่มต้นประมาณอย่างนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อย ไปถึงแสนสอง เขาขึ้นอยู่กับอะไร
ทำตาสองชั้นก็มีตั้งแต่เก้าพันเก้าไปถึงห้าหมื่น
เสริมคางเก้าพันเก้าถึงสามหมื่น
ปรับรูปร่างนี่ก็หนึ่งแสนบาทขึ้นไป

คือทางคลินิกก็บอกว่าหลักก็คือต้องการที่จะให้กำลังใจคุณจอยนี่แหละ
แล้วคุณจอยก็จะได้มีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นของคุณโบเจ้าสาวในงานแต่งค่ะ
เรื่องนะคะทั้งเรื่องของการฟ้องกลับ
ทั้งเรื่องของโอ้โหมีคนไปเห็นว่าไปแอบอยู่กับหมู่เปล่าที่แฟลต์ตำรวจที่ชัยนาธ
เราส่งนักข่าวของเราไปตรวจสอบให้หมดนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราไปที่บ้านของเจ้าสาวอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ก็ที่มีประเด็นว่าจะฟ้องกลับภรรยาหลวงเนี่ยค่ะ
บ้านหลังนี้ปิดเงียบไม่มีใครอยู่
คุณศักดิ์สิทธิ์ตะโกนเรียกนะคะไม่มีใครออกมานะคะ
คือสองสามวันก่อนก็จะมีญาติของฝ่ายหญิงออกมาบอกว่าครอบครัวไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
แต่วันนี้คือเงียบเลยไม่มีเสียงตอบรับเลย
นี่นะคะบ้านของเจ้าสาวคนนี้เจ้าสาวในงานแต่ง
ส่วนประเด็นที่ว่าชาวเน็ตเขาให้ข้อมูลมา
ว่าเห็นตัวเจ้าสาวคนนี้ไปอยู่กับหมู่เปล่าที่แฟลต์ตำรวจที่สพเมืองชัยนาธ
นี่ค่ะชาวเน็ตเขาบอกว่าเขาเห็น
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปเลยไปแฟลต์ตำรวจสพชัยนาธ
ไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้กับแฟลต์ตำรวจ
ไปถามว่าเห็นไหม เห็นคู่นี้เขามาอยู่ที่นี่กันไหม
คุณศักดิ์สิทธิ์ได้คุยกับแม่ค้ารายหนึ่งนะคะ
คุยกับลูกค้าคนหนึ่งที่ไปกินอาหารในร้านอาหารริมทาง
คือข้างรั้วแฟลต์ตำรวจนะคะ
เขาก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่มีข่าว
ไม่เห็นหมู่เปล่าและหญิงสาวที่ตกเป็นข่าวเลยนะคะ
รู้แค่ว่าหมู่เปล่าลาพักร้อนยาว
ตรงนี้หมู่เป่าอยู่กับเพื่อน

ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นหมู่เปล่าพาผู้หญิงมาที่แฟลต์ตำรวจค่ะ คือแฟลตนี้คือเขาเขาเขาอยู่กับ
กับเพื่อน คงอยู่ห้องเพื่อนอะเป็นห้องเพื่อน เขาจะอยู่บ้านเป็นหลัก อยู่บ้านเป็นไหนเป็นหลักที่เขา ไม่มีอะลูก ช่วงนี้เงียบหายหาย พอตั้งแต่มีข่าวก็คือเงียบหายไปเลย

เคยซื้อเนี่ยเขาลงมาซื้อร้านพี่หมูว่ามีตำรวจอะอืม
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วเขาก็เป็นคนเฉยนะ
ร้านค้า เปาก็เป็นคนเฉยๆเขาไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครเขาเฉยๆผมบอกเอ้ยมันก็เฉยๆก็ว่ามันเฉยๆใช่

ทำเป็นพนักงานขายของไงต่ออะไร

แต่ว่าไอ้ที่ตั้งแต่มีข่าวคือไม่ได้เห็นเลยใช่ไหม ไม่เห็นเลยค่ะ แล้วปกติ

เคยเห็นตัวผู้หญิงเขาไหม ไม่เคยเห็นผู้หญิงเห็นแต่ผู้ชาย โทรไปหา
ชื่อพระเบส อ่า เขาบอกว่าพี่เจี๊ยบวันนั้นน่ะ

ไปเจอตำรวจที่ชื่อเปล่า

แต่ก็เป็นคงจะเป็นลูกก็เมียหลวงอะ

เอ่อ พระเขาบอกอ้าวมาเจอข่าวอีกทีอ้าว ไปเจอวันนั้นนี่ว่า
โยมพี่เจี๊ยบไปเจอเด็ก
ฝั่งนู้นเนี่ยเขามาหาข่าวรู้จักไหมคะ
น้องที่แต่งงานอะ แต่บ้านนู้นปะวะ
ค่ะเห็นไหมล่ะแต่ก็ไม่อยู่บ้านนะ

ทางครอบครัวหมู่เปล่าก็ยืนยันว่ายังติดต่อไม่ได้
หมู่เปล่าหรือว่าคุณโบถ้าอยากจะชี้แจง
หรือว่าทำความเข้าใจเรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ยบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะฮะ

ทุกผู้ชมครับมาดูตรงนี้หน่อยนะ
พอมีเรื่องราวหมู่เปล่ารักสามเศร้าเราสามคนเกิดขึ้นเนี่ย
คือบางคนก็บอกว่าแม่จะรักเมียเนี่ยนะ
ไม่ต้องถึงขั้นให้เมียเนี่ยหอบทะเบียนสมรสไปแสดงที่ไหนหรอก

อย่างนี้ฮะทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
พิธีกรหนุ่มสายฮา
พิธีกรอารมณ์ดีนะครับ
อย่างคุณตั๊กบริบูรณ์นี่เห็นไหมฮะ รถยนต์นี่ฮะที่แปะอยู่ข้างประตูรถเนี่ย
ใบทะเบียนสมรส ใบเบอร์เรอเลยค่ะ ขยายให้ด้วยค่ะ
นี่ความจริงใบมันไม่ใหญ่อย่างนี้นะตั๊กไปทำมาจากไหนเนี่ย
บอกขยายให้ด้วยจะได้เห็นชัด
เกรงใจภรรยา เกรงใจภรรยาใช่ไหมเป็นภาพถ่ายคู่กับภรรยานะครับ
แล้วก็รถที่ใช้ไปทำงานทุกวันนะครับมีทะเบียนสมรสใบใหญ่เบอร์เลอร์เลยนะฮะ
ไม่น่าเกินสามทุ่มอะครับเมียจ๋า เช็ค อ๋อ อ๋อ ขอเช็คหน่อย ซ่อนอยู่ข้างในอะต้องวางอย่างนี้สิคะ เด็กยังรู้เลย โอ้ย อายเพื่อนนะเมีย
มันใหญ่ไปปะเนี่ยเมีย ไม่ใหญ่นี่มันไซส์พอดีพอดีเลยนะ ติดเอาไว้อุ่นใจ อุตส่าห์ทำให้นะ waterproof ด้วยนั่งรถฝนตกก็ไม่ต้องกลัว ไอ้ไม่ไปเที่ยวแล้วเมีย กลับเข้าบ้านดีกว่า
ก็คงทำให้ มีอารมณ์ขันกันบ้างในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะ
คุณภาคภูมิลองดูบ้างไหมคะติดไว้ข้างรถ
ผมไม่ต้องแสดงออกอะไรขนาดนี้ผมรักอยู่แล้วฮะ นะ
โดยไม่ต้องมีอะไรที่เคลือบแคลง
เป็นตัวอย่างที่ดีของคนรักครอบครัว
ไปปั๊มรอไว้แล้วยุ่งเลยนะ เคาะโต๊ะเลยไปข่าวต่อไป คุณผู้ชมคะนักแสดงสาวหลายท่านที่เวลามีครอบครัวแล้วก็พอ เห็นข่าวลักษณะแบบเนี้ย มันอินไง มันก็แบบมันอินอะอย่างท่านนี้ค่ะ พี่หนิงปณิตาค่ะ อ่า ครับ อืมทำไมฮะ
ใช่บอกว่าโอ้โหติดตามข่าวนี้แล้วรู้สึกว่า
มันเหมือนกับที่เธอเคยเจอมา
มันเหมือนประสบการณ์ตรง เธออินมาก เธอเห็นใจคุณจอยและลูกๆนะคะ ครับ อืม
และยิ่งมีประเด็นที่ว่าโอ้โหผู้หญิงอีกคนจะฟ้องกลับเมียหลวงด้วยเนี่ยนะ
เรียกค่าเสียหายตั้งสองล้านบาทเนี่ยนะ
คุณหนิงเลยมองว่า ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ต้องสู้ด้วยข้อกฎหมายอย่างถูกต้อง
คุณหนิงนอกจากเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรเป็นผู้จัดละครด้วย
เธอบอกว่าเรื่องราวแบบนี้โอ้โห เอามาเป็นพล็อตเรื่องละครได้เลยนะเนี่ย
จริงหนิงเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเหมือนกัน
คล้ายเหตุการณ์ต้องใช้คำว่าเคยเจอเหตุการณ์คล้ายแบบนี้กับตัวเหมือนกัน
เหมือนตอนนี้ข่าวมันก็ไปเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอะนะบางทีก็ฟังหูไว้หู
แต่ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่บอกว่าเหมือนตอนนี้ทางฝ่ายน้อยจะฟ้องหลวง
อย่างสมมุติกรณีเนี่ยเป็นจริงว่าเมียน้อยจะฟ้องเมียหลวง
ก็คงถ้าเป็นเราเราก็คงต้องใช้กฎหมาย
ในการที่จะให้เขาดูแลเราเช่นเดียวกัน
ว่าเมียหลวงใจกว้างขึ้นเยอะมากดังนั้นในความเป็นจริงแล้วอะ
เราก็ไม่ได้พูดนะว่าอนุญาตให้สามีมีเมียน้อยได้นะ
แต่ถ้ามันจะต้องมีมันก็ควรจะอยู่ในขอบเขตและความไม่ล้ำเส้นกัน
แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะนะ
ก็เดี๋ยวดูว่าสถานการณ์ไปถึงไหน
ก็จะเก็บเอาเรื่องราวที่มันเป็นประสบการณ์อะไรมาใส่
ข้อมูลไว้เพราะจริงต้องบอกว่า มันก็ไม่พ้นตัวเรา
แล้วบางทีเราทำอะไรที่มันไม่พ้นตัวเรา
บางทีมันก็จากเหตุการณ์ที่มันคุกวงในจริงนิ่งว่ามันก็น่าจะแซ่บดี
ตายแน่เธอบอกแบบนี้นะ แต่ที่โพสต์เอาไว้เนี่ยคือคนก็แซวไง

คุณหมายก็บอกว่าเหมือนกับว่าอยากจะให้กำลังใจ

ดิฉันตามไอจีคุณใหม่อยู่แล้วเห็นโพสต์นี้ก็แอบตกใจก็เข้าไปอ่าน
คุณหมายบอกว่าคืออยากจะให้กำลังใจภรรยาทุกคนไง
นี่นะคะฟังเสียงคุณใหม่ดีกว่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นใหม่อยากเป็นแม่ผัวใหม่จะตบให้คว่ำมากกว่าแม่ผัวคนนั้นอีกถ้า
เป็นภรรยาน้อยใหม่ก็คงต้องหลีกทางนะด้วยจัญญบันด้วยศีลสติสมาธิปัญญาและธรรมะต้องหลีกทางให้เมียเมียหลวงแต่ถ้าหากเราเป็นเมียหลวงเราก็คงอยู่สวยๆเชิดๆมีระดับของเราอืมผู้ชายต้องสะกดคำว่าพอให้เป็น ถ้าสะกดคำว่าพอไม่เป็นสุดท้ายแล้ว
มันไม่มีแค่สองหรอกมันจะต้องมีสามสี่ห้าเป็นทีมภรรยาเนอะไม่มีคำสร้อยว่าหลวงหรือน้อย หูย ฟังแต่ละท่านเลยนะ
ใช่ค่ะคุณภาคภูมิคือนั่งไม่ติดอะ
ขยับเก้าอี้ตลอดเลยเมื่อกี้ เหงื่อตกคนนี้

สถาบันครอบครัวสำคัญจริงนะคะ
ผมเนี่ยไม่ใช่แค่รักฮะ

โพสต์รูปภรรยาตลอดเวลา

ดูคนนี้ดีกว่าเข็มมาสอนท่านผู้ชม

สิบตำรวจเอกธนพัฒน์ธรรมวงศ์พบหมู่
ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสพสเม็ด

เดี๋ยวดูนะฮะที่หน้าอกเสื้อของ

นี่ฮะสิบตำรวจเอกธนพัฒน์บอกว่า

ภรรยาบอกว่าเดี๋ยวจะเหมือนในข่าว

เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ติดอย่างนี้ไปเลย
คือถามถามหมู่ธนพัฒน์ว่าเออติดแล้วเป็นยังไงล่ะ
ท่านบอกว่าเออพอติดใบทะเบียนสมรสมาทำงานแบบนี้เนี่ย

ได้รู้ว่ามาทำงานจริงครับ

ถูกต้องครับ อืม
มันต้องทำแบบนี้แฟนกลัว

ถามว่านักข่าวถามผิดหรือเปล่า

จริงเราต้องถามว่ากลัวแฟนเหรอกลัวแฟนเหรอ

หมู่ธนพัฒน์ทีหลังเนี่ยอย่าไปบอกว่าไปเข้าเวร

ใบทะเบียนสมรสแบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไง ค่ะ

โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีบอกว่าก็ดีเหมือนกัน

เรื่องของหลักการครองเรือนนะคะ

นี่ชื่อดังเลยฮะ ตำนานนี่ตำนาน ใช่ค่ะ

ท่านแข็งแรงอายุยืนมาก ครับ นี่ค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะทุกคนช่วยกันทำมาหากิน

ทุกคนคือภรรยาลูกหลานทุกคนช่วยกันหมด
ฉายาแต่กอขุนแผนนครปฐม
นักข่าวตั้งให้ ตอนที่มีภรรยาคนที่สี่ถึงเจ็ด ครับ
นี่นะคะคติประจำใจคืออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ครับ ขอสามคำ ขยันมีเหตุผลมีน้ำใจ
ส่วนชีวิตการคลองเรือนเนี่ยนะคะภรรยาทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
รับทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งปัญหาร่วมกัน อืม
สิบกว่าปีแล้วค่ะเรียกได้ว่าครองเรือนกันแบบนี้จนชิน
ลำบากยังไงก็จับมือผ่านกันมาอยู่ด้วยกันมามีความสุข
มีลูกมีหลานเป็นโซ่ทองคล้องใจนี่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยขอคุยกับภรรยาหน่อยครับ
คุยกับฝ่ายสามีคนเดียวจริงหรือเปล่า อืม
ภรรยาคนที่สองค่ะนางนิตยาธีรภาพสกุลวงศ์
ก็บอกว่าที่หลงเสน่ห์แต่กอจนต้องแต่งงานด้วย
ก็คือเพราะเป็นคนขยันทำมาหากินเป็นคนปากหวานรู้จักเอาใจ
รู้หลักการครองเรือนทำให้อยู่ร่วมกันได้แบบไม่มีปัญหาจริงนะ
ภรรยาคนที่สองยืนยันนะว่าไม่มีปัญหากันจริง
เรื่อง และสุดท้ายก็คือมีน้ำใจ ถ้าคนเราจะแก่จะอ่อนแล้วแต่ถ้ามีน้ำใจต่อกันใครๆก็รัก ไม่มีใครเกลียด สามคำนี้ครอบครัวจะมีแต่

เราแน่นแฟ้นตรงที่ได้แรกจนมานี่มันหลายสิบปี
จนยากที่จะเกิดเรื่องแล้ว หลายสิบปีนี้ก็พอกันจะชินแล้วอะ
มองหน้าก็ยิ้มมาแหละไม่มีคิดถึงเรื่องอื่น
ก็ยิ้มดีกันต่อกัน ก็เลยสู้กันทุกคนก็รู้ใจกัน

ลูกก็เหมือนโซ่คล้องใจ
น้อยมาก อยู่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

ได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเขาก็มีคติร่วมกัน คือหนึ่งพ่อแม่จะผิดหรือถูกก็คือพ่อแม่ของเรา ครับ
สองเป็นเด็กต้องนับถือผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ต้องทำให้เด็กนับถือด้วยสามดีชั่วอยู่ที่ตัวเราเองติชมเป็นเรื่องของคนอื่น
สี่ ความดีของคนเรานั้นไม่ได้อยู่ที่รวยสวยความรู้หรืออาชีพ ห้า คนทุกคนทำดีนั้นง่าย
แต่จะทำให้ทุกๆคนชอบนั้นยาก ข้อหกคนโง่ย่อมมีโอกาสเป็นคนดีได้มากกว่าคนฉลาด ครับ
ข้อเจ็ดคนซื่อไม่ได้อยู่ที่เงียบเฉยคนซื่อต้องเป็นคนไม่ถือสาหาความ
ข้อแปดคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ผิดจากนิสัยเดิมข้อเก้าผู้หญิงส่วนมากชอบผู้ชายเจ้าชู้
แต่ไม่ชอบให้เจ้าชู้กับคนอื่นข้อสิบผู้หญิงเกลียดผู้ชายเจ้าชู้ที่แท้จริง
คือคนที่ไม่ยอมแต่งงานเลยครับคือทำเป็นแบบแจกให้ลูกค้าที่ไปนั่งกินในร้านเลยอะ
ใครอยากได้คติเตือนใจการครองเรือนของเต็กกอ ท่านก็ไปดูที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
ใช่ ค่ะ เดี๋ยว ลงไว้ให้นะฮะผมพาไปโพธารามราชบุรีหน่อย ค่ะ
นี่อาจจะไม่ถึงขั้นเต็กกอแต่นี่เขาเมียสองอยู่ด้วยกันฮะ
ครองรักกันอย่างราบรื่นนะครับ ที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวราชาน้ำตกสิบบาทท่านนี้คือเจ้าของร้านนะฮะ
ชื่อว่าคุณตั้มอายุสี่สิบสี่ปีนายวัชรธรสร้อยน้ำนะครับ
คือที่บ้านเนี่ยอยู่กันสามคนผัวเมียแบบไร้ปัญหา
ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับอยู่มาเจ็ดปีนะฮะ
คุณตั้มบอกว่าก็คือเคล็ดลับก็คือรักเราเท่าเท่ากันนี่ฮะ
แล้วทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นหมดปัจจุบันมีลูกชายลูกสาว
ภรรยาละสองคนรวมมีลูกสี่ภรรยาสองลูกสี่
ทุกคนรักกันดีภรรยาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ช่วยกันทำมาหากินนี่ครับลูกเล็กก็มีนะครับ
คุณตั้มเนี่ยบอกว่าไม่เคยเรียกภรรยาว่าเมียหลวงเมียน้อยนะ
เขาเรียกว่าคนโตกับคนเล็ก
ถ้าเมียคนโตคุณป๋าไม่อนุญาต ผมก็ ไม่มีอีกคนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าผม รักและเคารพในใน ในความรู้สึกเขา แล้วก็ในคำตอบเขาครอบครัวผม ไม่ได้ มาด้วย

สุขสบาย เขาไม่ได้มาอยู่กับผมด้วยด้วยเงินนะครับ เขาอยู่กับผมด้วยความลำบากและเขาเห็นใจ
แล้วก็ภรรยาคนโตนะฮะ คือคุณปลานะครับ
คุณปลาบอกว่าวันแรกที่คุณตั้มนะอันนี้คือภรรยาคนโตนะ

น้องพี่ขอมีอีกสักคนนึงได้ไหม
วันที่ตั้มมาขอมีเมียเพิ่มอีกคนเนี่ย

คือพี่เนี่ยจะให้มาช่วยกันทำมาหากิน
นี่ฮะก็เลยเอาเอาอย่างนั้นก็ได้
จะได้มีคนมาช่วยกันช่วยกันคิดช่วยกันทำ
พออยู่มาก็ปรับตัวเข้ากันได้
ทุกอย่างแบ่งงานกันแบ่งหน้าที่กันทำทุกอย่าง

ก็ที่แรกพี่ตั้มเขาเข้ามาปุ๊บก็ถามว่า
ป้าพี่ขอมีอีกคนนึงได้ไหม

บอกว่าถ้าเขาเข้ามาแล้ว
ก็ต้องแบบมาช่วยกันทำมาหากินนะ
แล้วแบบ ช่วยกันทำมาหากิน
แล้วก็รักก็ต้องรักให้เท่ากัน

แต่หนูก็คิดว่าขอดีกว่าไปแอบมีทีหลัง

ตอนนั้นมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวแหละ
พี่น้องเราล่ะคะพี่เขาพูดถึงเรื่องนี้ไงบ้าง
แรกคือพี่น้องหนูเขาไม่ได้ค่อยเข้ามายุ่งหรอกค่ะพี่

แต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าแฟนหนูจะมีอีกคนนึง
เพราะว่าตอนนั้นเห็นเขาแบบรักหนูมากอะไรอย่างนี้
กลัวไหมก็นิดนึงค่ะพี่
แต่นี่พออยู่กันไปก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร
ตอนที่พี่ตั้มเขาบอกว่าเฮ้ยน้อง
มาเป็นแฟนพี่อีกคนนึงเถอะ

แม่ก็บอกว่าก็ลองคบดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเขาแบบว่าดีก็คบไปอะไรอย่างนี้

แต่ณตอนนั้นคือพี่เขามีภรรยาอยู่แล้วอะ ใช่ค่ะ

ไปเที่ยวด้วยกัน ก็ เอ็นก็เลี้ยงทุกอย่างอะ
อันนี้นะคะหนูพูดตรงเลยว่าไม่ใช่เรื่องเงินค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบเหมือนความผูกพันอะไรอย่างนี้ค่ะพี่แบบว่า
พอเราได้มาสัมผัสกับครอบครัวพี่เขาแล้ว
แล้วแบบว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่แบบว่าคิดกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบพี่ตั้มเขาก็แบบแฟร์
แฟร์แบบว่าไม่ได้แบ่งแยกกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบว่าให้อะไรก็ให้เท่ากันแบบเสมอภาคเสมอปลายกันเลย
ถ้าพี่ตั้มมาขออนุญาตหญิงสักคนนึง
อันนี้ก็แล้วแต่พี่ตั้มเลยค่ะ
ถ้าพี่ตั้มมาขออีกคนนึงภรรยาคนเล็กก็บอกก็แล้วแต่พี่ตั้ม
ก็นานาจิตตังแต่ละครอบครัวก็อาจจะมีมิติ

แต่ถ้าตามหลักการของกฎหมายแล้วการจดทะเบียนสมรสเนี่ยคนเดียวนะคะ คนเดียว

ของอย่างนี้มันเป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะตัว

แต่ละครอบครัวก็อาจจะแตกต่างไม่สามารถจะไปแสดงความคิดเห็นใด